มีผู้หญิงคนหนึ่งแ ต่งตัวสวยมากแต่งตัวสวยมากเหมือนนางในวรรณคดีเลยถือกระทง แล้วก็มีธูปมีเทียน แล้วก็มีไม้ขีดไฟ ยื่นมาให้ผมนะ อืมอ่า อ่า อืม อ่า

เอ้าเนี่ยแม่ของไอ้น้องเพิ่งถอดของมาแล้วเขากำลังจะเอาใบตองแห้งเนี่ย ไปลอยน้ำแล้วนะอะไร เงี้ย อืมอืม
แล้วมันอยู่มันอยู่ที่รถเรานะ

ผมต้องการทำบุญให้ผมทำบุญให้หรือเปล่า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

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเริ่มต้นในเดือนกันยายนนี้
เป็นศิลปินหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวครับ
เพราะว่าฉายาของเขาคือหมอลำหน้าหล่อ
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และอย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
เขามีฉายานักร้องหน้าหล่อเหลาคุณเต๋าภูสินครับสวัสดีครับ

จากยอดวิวของเพลงนะแต่ละอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
หน้าตาหล่อเหลาอย่างนี้แต่เข้ามาในแนวเพลงหมอลำ ครับ

เออนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถึงเรื่องของผลงานอะไรต่าง
แน่นอนว่ามาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
เราก็ต้องมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลี้ลับเหนือธรรมชาติ
แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมลืมถามเต๋าไปนิดนึง
ปกติผมจะถามทุกคนเลยนะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของผีวิญญาณ
ผมมีความเชื่อให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความเชื่อใช่ไหมครับ
ผมเชื่อมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์

จริงครับถูกต้อง เหมือนตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ครับพี่ อ่า
เราเราสัมผัสได้ว่ามันมีลมเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมอยู่ตรงเนี้ยอ่า
แต่เราแต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง

ก่อนที่จะเป็นเราก่อนที่จะอยู่ในยุคนี้เนี่ย
มันเกิดมากี่ล้านปีแล้วโลกใบนี้
มันมีสสารมันมีวิญญาณพลังงานต่างๆ ที่อยู่ในห้องนี้อาจจะมีมากกว่าทีมงานก็ได้
มีครับรูปภาพผีเยอะขนาดนี้ต้องมีติดมาสักรูปเลย

แต่ว่าเพียงแค่เราเราก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็อยู่กับมันให้ได้อะครับ เรา อืม
อย่าไปอย่าไปกลัวอะไรมากเพราะว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปอะไร อย่างเงี้ยครับ อืม

ถามว่าไม่กลัวหรือว่ากลัวไหมเนี่ย
เราไม่เคยเจอกับตัว เราก็เลยไม่กลัวอืม
แต่เราอาจจะกลัวแต่ผมก็พยายามใช้ความกล้าที่เรามีเนี่ยขจัดความกลัวไป
เหมือนเวลาเราโดนผีอำอะไรเงี้ยก็จะชอบด่าผีอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่า โอ้อันนี้ไม่กล

คือด่าเขาก็จะมีความเชื่อว่าถ้าด่าเขาแช่งเขาเนี่ยเขาจะกลัวเรา

วันนี้เต๋ามาพร้อมกับที่พักซ่อนหลอน

เห็นบอกว่ามีไล่ตั้งแต่หอพักโรงแรมจนไปถึงต่างประเทศ

น่าสนใจมากผมชอบฟังเรื่องรวมมิตรอะไรแบบนี้

มาเริ่มกันที่เรื่องแรก
ก็เป็นเรื่อง basic basic เนาะสำหรับผมนะครับ
เพราะว่ามันไม่ได้เจออะไรที่มันหวือหวามากนะครับ
ก็ประมาณสิบ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ผมก็เรียนที่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒ
อยู่ตรงเขตพระนครอยู่ตรงโรงละครแห่งชาติ
ทีเนี้ยเพื่อนผมอะเขาก็หาหอ
เขาก็ส่วนใหญ่เขาจะพักแถวปิ่นเกล้านะครับ

ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนไปไปพักฝั่งฝั่งธน
แต่ผมรู้สึกอยากจะอยู่ฝั่งพระนคร
ก็ไปเจอหอหอนึงอยู่ในเขตพระนครนี่แหละครับ
ซึ่งก็วันนั้นก็คือมันก็

รีบหาที่อยู่เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะรีบไปรายงานตัวที่มหาลัย

คืนแรกเราไม่ทันได้ทำอะไรแต่เผอิญ
แล้วก็มาคิดย้อนกลับไปในความฝัน
ของเรา เอ๊ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเราแบบรีบทำนั่นนู่นนี่

ก็เอ่อก็คิดไปในใจเนาะคือแต่เราก็รู้
เรื่องพวกนี้ถ้าถ้าถามว่าผมกลัวไหม

สงสัยท่านคงจะเข้าฝันมาบอกแล้วว่าให้เราไปรายงานตัวไปบอกกล่าวท่านสักนิดนึงอะไรอย่าง นี้หรือเปล่าอืม
หลังจากนั้นมาผมก็กลับมา กลับมาหอตอนเย็นก็ซื้อพวงมาลัยอะไรมาไหว้ ก็ อืม
ก็ปกติครับก็ไม่มีอะไรเป็นเป็นฝันดีเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกอะมีความสุข
รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมีใครมาเตือนเราอะไรประมาณเนี้ยครับ
เป็นจุดเริ่มต้น อัน นี้แค่เรื่องแรก เออนะฮะ จุดเริ่มต้นใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อมาเพิ่มเลเวลเรื่องที่สอง ต่อมาก็อยู่ที่หอนั้น อยู่มา เรื่อยๆครับ ที่ เดิมเหรอ
อยู่มาที่เดิมก็ต้องเท้าความก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนฝันแบบ
คือเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราโดนผีอำเนาะเราเหมือนเราโดนผีอำเป็นชีวิตจิตใจ
ก็ว่าได้นะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันนะครับ
อาการผีอำของผมเนี่ยเหมือนเวลาเราไปนอนนวดไปนอนนวดตามห้างสรรพสินค้าที่เหมือนมันจะมีแบบว่าที่หยอดเหรียญนะครับ
สิบบาทยี่สิบบาท นวด มันจะสั่นแบบสั่นดื้อๆอะไรเงี้ยสั่นสั่นมาจากขา สั่น สั่นมาถึงตัวเรา อืมอืมอ่า
แล้วเหมือนเราจะควบคุมตัวเองเนี่ยควบคุมไม่ได้เราไม่สามารถกระดิกอะไรได้เลย
เพียงแค่หายใจแบบ รวยรินหายใจแบบรวยรินแล้วก็ ขยับขยับอะไรไม่ได้แต่ว่ากระพริบตาได้
นี่คือความรู้สึกของการโดนผีอำของผมนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นหรือว่าคุณผู้ชมเป็นยังไง
เดี๋ยวนะใช้คำว่าโดนผีอำเป็นชีวิตประจำวันเลยเหรอ?
เป็นปกติจน จนบางครั้งผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่อาการนอนกดทับเส้นประสาท บางเส้นหรือเปล่าอะไร อย่างเงี้ยครับ อุ้ยอ่า อ่า
คือแค่เป็นความรู้สึกนั้นแต่ไม่ได้รู้สึกว่านอกจากการที่เราขยับตัวไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นอะไรอย่างนั้น
ไม่ครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าก็คือโดนมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะเราก็ไม่ ได้คิดอะไรมาก อ๋อโอเค อืม อืม
แล้วก็เหมือนเคยอ่านเจอในในแบบหนังสืออะไรเงี้ยเวลาเราโดนผีอำที่บอกพี่ไปต้องด่าต้องแช่งต้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็จะค่อยๆหายไปเองเขาก็จะค่อยๆสั่นออกไปจากตัวเราเองอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมโดนผีอำมันจะแปลกกว่าทุกครั้งตรงที่ว่าเราสามารถสื่อสารกับเขาได้
เริ่มต้นจากการที่เขาสั่นค่อยสั่นเข้ามาค่อยสั่นเข้ามาจากขามาถึงแบบทั้งตัวเราแล้ว
ทีเนี้ย ผมก็อะเอาละเหมือนโดนผีอำปกติเราก็พยายามที่จะด่าขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ขอให้ตกนรกหมกไหมแล้วก็สวดอะไรต่างๆสวดนะโมตัสสะอะไรก็แล้วเขาไม่กลัวเลยเออ
เขาไม่กลัวแล้ว เสียงเสียงผีอำมันจะเป็นเสียงเสียงของเขานะครับจะเป็นเสียงแบบโอมอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนพูดแบบพูดรัวๆเหมือนพูดภาษา อืม
ทพเหมือนเวลา คนพูดภาษาอะไรรัวๆใส่เราเหมือนฟังไม่รู้เรื่องว่าเป็นภาษาแบบประเทศเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคือเราไม่รู้เลยว่าเป็นภาษาอะไรเราจับใจความไม่ได้มันก็โอ้ของมันอย่างเงี้ย นะ ครับทีเนี้ยผมก็ด่าเขาไปเรื่อยๆขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดขอให้ไม่ได้ไปนั่นไปนี่แล้วมันก็ใส่มาโอ้ของมันมาเรื่อย อ่า อ่า อ่า
ทีเนี้ย ผมก็รู้สึกว่า คือเราเหนื่อยมากแล้วอะ ตอนนั้นคือเหมือนเราสู้กับเขาเราเหนื่อยมากก็เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนแบตเรามีร้อยเปอร์เซ็นต์เราใช้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอีกหายใจอีกลมหายใจฮึดหนึ่งครับคือ แบบเราหายใจได้รวยรินมากคือแบบ หายใจพังงาพังงาแบบนี้คือเหมือนแบบมันเหนื่อยมากแล้วเอ่า ครับ ครึ่งแล้วนะ อืมอืม มื่อไหร่มันจะสิ้นสุดกันสักที
อีผีตัวนี้เนี่ย ผมก็เลยถามเขาตรงๆถามเขาเป็นภาษาไทยเนี่ยคุณเป็นใครคุณ ต้องการอะไรจากผมต้องการ ทำบุญให้ผมทำบุญให้หรือเปล่า อืมเออเออ
หรืออาจจะคิดว่าตรงหอพักผมอะครับมันก็จะมีวัดอยู่ด้านหน้ากับด้านข้าง อาจจะเป็นเพราะว่าผีที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรผ่านไปผ่านมาตรงนั้นหรือเปล่าอะไร
หมายถึงว่าหอพักนี่ติดวัดเหรอ?
ใช่ครับเป็นประตูวัดเลยครับหน้าประตูหอเข้าหน้าหน้าหน้าเข้าประตูหอเนี่ยมันก็จะเขียนว่าวัดอะไรอย่างเงี้ยเลย ใช่ใช่ เออ ทั้ง

งาบพังงาบพังงาบทีเนี้ย เขาก็โอมโอมโอมมาอีก

และคำว่าเป็นแม่มันแหละคือเขาอะเหมือนเอา ใบหน้ามาแนบกับเราตรงนี้ครับ
เหมือนเราสัมผัสลมได้นะครับตอนนั้นผมหลับตาแล้วก็ถามเขาว่าเป็นใครเป็นใคร
เหมือนเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะหายใจปะทะกัน
ลมหายใจปะทะลมหายใจแล้วเขาก็โอมแล้ว
คำว่าเป็นแม่มันนั่นแหละคือมัน ผ่านหน้าไปไง
แล้วมันก็หลุดออกไปจากหัวผมไปเลย
แต่ไม่เห็นถูกป่ะ ได้ยินอย่างเดียวไม่เห็น
ได้ยินแต่ ไม่เห็น ใช่ครับ เออเออ เออ
ทีนี้ผมก็คิดคิดว่าอ๋อครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่เราโดนผีอำที่หนักกว่าปกติ

จนกระทั่งเราก็เรียนวิชาหนึ่งเราก็ถาม
มีอาจารย์นะครับอาจารย์เขาจะมาถามว่าอะนักศึกษามาจากจังหวัดไหนบ้าง
มาจากเหนือกลางใต้อีสานเนาะวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็จะมีจากจากต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายเลยครับ
ผมก็เลยว่าผมมาจากอุบลราชธานีนะอะไรเงี้ยครับเขาถามว่าอยู่หอไหนล่ะอะไรเงี้ย
ผมก็บอกว่าอ่าผมอยู่หอนี้นะครับ ครับ
แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่า เอ้าเธอรู้ไหมครูตอนครูเรียนเนี่ยครูก็เคยอยู่หอนี้นะ
และหอนี้มันมีเรื่องเล่า ผมก็ เรื่องเล่าอะไรครับอาจารย์ อ่า
อาจารย์ท่านก็บอกว่า เมื่อก่อนหน้านี้นะครูก็เคยแบบเจอเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้มาเหมือนกัน
เขาก็เล่าให้ครูฟังมาอีกทีนึงว่ามันมีแม่บ้านแม่บ้านซึ่งเป็นชาวต่างชาตินี่แหละ
แล้วเหมือนจมน้ำตาย จมน้ำตายอยู่อยู่บนแบบเหมือนชั้น แม่บ้านต่างด้าว
ใช่ ใช่ครับจม น้ำตายอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็มาประติดประต่อว่าอ๋อ เออเออเออ เขาเขา อืม
อาจจะเป็นอาจจะเป็นแม่บ้านหรือเปล่าที่เข้ามาว่าเราตอนนั้นอะไรอย่าง เงี้ยครับ อืม
แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ถามผมก็ไม่ได้กล้าถามใครนะว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโจ๊ก
ไม่รู้ว่าครูครูพูดเพื่ออำผมหรือเปล่า แต่ว่ามันดันมาเชื่อมกับไอ้คนที่บอกว่าเป็นแม่มึงนั่นแหละ
และเป็นผู้หญิงที่ หรือก็อาจจะพูดว่าเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านมึงเนี่ย อะไร
ไม่รู้ ใช่ครับ แต่มันสอดคล้องกับเสียงกับคำพูดของเขาที่พูดไม่ได้สับ
ฟังไม่ได้ศัพท์ใช่ครับฟังไม่ได้ศัพท์ไม่รู้ว่าชาติไหนจับสัญชาติไม่ออกเลย อืม
นั่นคือเหตุการณ์ที่สองในหอเดิม อ่า โอเค ในหอเดิม ใช่ ใช่ครับ
ต่อมาเหตุการณ์ที่สาม ต่อมาเหตุการณ์ที่สามนะครับ
เรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนาะเรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
มันก็จะมีการวิชาวิชาการประดิษฐ์

ก็เลยทำให้เราต้องไปซื้อหุ่น

เป็นหุ่นเหมือนใส่เสื้อผ้านะครับ หุ่นใส่เสื้อผ้าอ่าอ่าอ่า

ซื้อมาแล้วก็เอาเอาไว้ที่ห้องเอาไว้ในห้อง
แล้วผมก็จะเรียกเรียกเรียกชื่อลำลองเขาว่าวนิดา
เพราะว่าเวลาเพื่อนมาห้องเพื่อนมาทำงานกลุ่มงานอะไร
ก็จะแบบชอบไปแต่งตัวอะไรให้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็คือว่ามันก็เป็นเรื่องของเหมือนแบบการเปลี่ยน
เครื่องแต่งกายการอะไรให้หุ่น ปกตินะครับอืม

คือมีเพื่อนโทรมาหาผมเนาะ

เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนตรงนั้น

แล้วคือเพื่อนโทรหาผมเบอร์โทรศัพท์อะ

มันก็ไม่รับเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ทีเนี้ย

เพราะว่า มีเบอร์ เบอร์ห้อง เบอร์บ้านเบอร์ห้อง

สวัสดีค่ะขอเอ่อขอสายเต๋าหน่อย

เป็นเสียงผู้หญิงบอกว่าเต่าไม่อยู่ค่ะ
มีอะไรฝากไว้หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับเขา ก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรค่ะ อืม อืม
แค่นี้นะคะก็ก็เป็นอันว่าจบไปทีเนี้ย เสร็จปุ๊บก็ทิ้งผ่านไปหลายวัน
จนจนกระทั่งเพื่อนก็ถามเอ้ยวันนั้นทำไมมึงเป็นไร
ไม่รับโทรศัพท์กูเลยแล้วกูโทรไปเบอร์บ้านอะ
มีเสียงผู้หญิงโทรมาหามึงนะ

คือครูที่ที่โรงเรียนครับแล้วก็
เจ๊ป๊อกแต่เขาจะมา
แค่เสาร์อาทิตย์ ตอนที่เพื่อนโทรหาผมเนี่ย

ใคร อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า
คือหนึ่งคิดในใจว่าอาจจะเป็น

ถ้าเป็นพี่วนิดาหุ่นเนี่ยซื้อมามือหนึ่ง

มือหนึ่งของเราแต่อาจจะเป็นมือสอง
ของใครหรือเปล่าแล้ว มาขายเป็นมือหนึ่งของเรา เออ

ถ้ามันเป็นของใหม่เลยมันก็ไม่น่าจะมีอะไร
นอกจากมันไม่ใช่มือหนึ่งจริง

เวลามีหุ่นปกตินี่หรือว่ามีตุ๊กตาอย่างเงี้ย

หรือเราเรียกเขาเสมือนเขามีชีวิตอยู่
อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเหมือนเป็นการที่แบบ

ผ่านไปผ่านมาที่ไม่มีที่สิงสถิตอยู่

เหมือนเขาเรียกว่าอะไรทำนั่นทำนี่แทน
หรือรับโทรศัพท์แทนเราใน ในตอนนั้นหรือเปล่า อืม

หุ่นมาเป็นหุ่นรองเสื้อ

ไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีเดียวกับที่เต๋าพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
แต่ว่าเราตั้งชื่อให้เขามากเหมือนไปใส่จิตวิญญาณให้กับเขา
แล้วบังเอิญมันตรงนั้นมันอาจจะมีสัมภเวษีผีตนอื่นที่มันอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วก็อาจจะเข้ามาอยู่อย่างเงี้ยตามชื่อเรียกก็ได้ไง ครับ
ใช่ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมานะครับผมก็คือเวลาเรานอนเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเสียงเปิดน้ำเสียง อะไรอยู่ในห้องน้ำก็ไม่รู้ อืม
ซึ่งหุ่นมันจะอยู่ตรงทางเข้าประตู เปิดประตูมาจะเห็นหุ่นด้านขวามือนะครับ ครับ
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเรียกเขาจนเหมือนเขาคิดว่าเขามีชีวิต
และเขาพยายามทำนั่นทำนี่อยู่ในห้องเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้กลัวนะผมก็แบบโอ๊ยจะนอนเวลาเสียงดังเหมือนเสียงดังก็ก็แก๊กแก๊กอะไรเงี้ย
จะนอนจะนอนจะไปไหนก็ไปอย่ามาวุ่นวายอะไรเงี้ยผม จะเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่า อ่า
บริจาคไปแล้วที่ห้องนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณไม่กลัวยังไงก็ไม่กลัวนะถ้าเป็นผมนะผมคนละขั้วเลยฮะ

เรื่องที่สามเกี่ยวกับหอหอเนี้ย ต่อมา ครับ จนกระทั่งก็หอนี้ก็ หอนี้ก็เราก็คืนเข้าไปแล้วก็เข้าไป
เพราะว่าเราเข้าแกรมมี่ใหม่ๆนะครับ
คอนโดนี้จริงๆแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับหอนี่แหละ

เพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องของความผูกพันจากในอดีตชาติ
ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากที่

คอนโดสร้างใหม่ คอนโดสร้างใหม่ ผมไปซื้อคอนโดปกติเวลาคนเราซื้อคอนโดนะครับ อ่าโอเค
เราจะหา ที่ที่ หนึ่ง ที่ที่ สอง ที่ที่ สาม ที่ สี่ เพื่อที่จะ weight ข้อมูลกันว่าอะไรอะไรดีกว่ากันอะไรที่สามารถ
ที่จะให้เราเยอะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยผมไม่ได้ดูที่อื่นเลยผมดูที่นี่ที่เดียวแล้วก็ที่ แรก และผมก็ซื้อเลย นะครับ ใช่ เห็นแล้วก็ซื้อเลยชอบเลย อืม อืมอืมชอบ เลย
ถูกตาต้องใจมากนะครับดูจากในเน็ตนี่แหละ
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากตึกไปซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่า
คือพอไปดูที่ห้องนะครับไปดูที่ห้องห้องนั้นนะครับ
ห้องนั้นก็อยู่ชั้นสามครับ อยู่ชั้นสาม อืม
เลขที่ห้อง สามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสาม แล้วก็เป็นทางสามแพร่งด้วยนะครับอือฮึ
หมายถึงว่าจากทางเดินปุ๊บส่งเข้าห้องเลย
เข้าห้องเจอ สามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามชั้นสาม อืม
และผมก็ถามทางทางฝ่ายขายก่อนที่เขาจะย้ายออกนะครับ
แล้วก็เป็นนิติบุคคลเนาะมันจะเป็นฝ่ายขายของคอนโด
เขาบอกว่าห้องเนี้ยเป็นห้องสุดท้ายแล้ว
ห้องสุดท้ายรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็ไม่ได้ดูห้องอื่นไม่ได้ดูอาคารอื่นเลย
ผมก็เลยอะโอเคตกลงทำสัญญาซื้อเลย
ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าซื้อไป

ทีเนี้ย เอ่อก็อยู่มาอยู่มาจนมาวันหนึ่งผมพาเขาเรียกว่าอะไรคนที่เข้ามาดูบ้านดูเอ่อชินแสใช่ไหมครับ

มาดูฮวงจุ้ย ที่บ้านที่ที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม อืม
ทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรเราเป็นการส่วนตัวมาก่อนนะ
เขาเข้ามาปุ๊บเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยที่เธอมาอยู่เนี่ยที่เธอมาซื้อเนี่ย

เธอไม่ได้เลือกที่อื่นเลยเธอพุ่งตรงที่นี่เธอก็เดินเข้ามาซื้อเลย

ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับ ใช่ครับ

ใช่ครับทีนี้เขา ก็บอกว่านั่นแหละเป็นเพราะว่าเนื้อคู่ในอดีตชาติให้เธอมาซื้อที่นี่เออ
ผมว่าจริงเหรอพี่ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาก็เลยบอกใช่สิเนี่ยเธอรู้ไหมว่าเขารอเธอมาแบบมาหลายร้อยชาติมากแล้วนะเพื่อที่จะมาเจอเธอเนี่ย
ไม่งั้นเธอไม่ดูที่นี้เธอก็ซื้อเองหรอก เธอลองสังเกตดูสิมันใช่หรือเปล่าล่ะ
ผมก็เลยเออใช่พี่ แล้วเขาก็พูดต่อว่าเนี่ยแล้วเวลาเธอพาใครเข้ามาเนี่ย อืม
ว่าจะเป็นใครเป็นใครเธอก็ทะเลาะกันทุกรายเธอก็เลิกกันทุกรายเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เธอมีใคร
เขาต้องการให้เธออยู่คนเดียว แต่เขาอะช่วยเรื่องงานเธอนะ เรื่องงานเธอจะแบบก้าวกระโดดมากเลย
ถ้าเธออยู่คนเดียวเธอลองดูสิเธอลองย้อนเวลากลับไปดูชีวิตของเธอสิอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเออลองคิดไปตามที่เขาพูด เออใช่ว่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เธอรู้ไหมว่าที่เนี่ย ที่ที่เธออยู่เนี่ย อืม
เจ้าแม่จามจุรี อืม เจ้าแม่จามจุรี สินแสบอกว่าเป็นเจ้าแม่จามจุรีที่ก่อนหน้านี้ที่จะเป็นคอนโดเนี่ย
คือเหมือนมันก็จะเป็นลานเป็นลานกว้างๆแล้วก็เหมือนมีต้นจามจุรียืนต้นตาย
แล้วทีเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรโครงการคอนโดเขาก็เข้ามาขุดเอาต้น จามจุรีออกไปไว้ที่อื่น อืม
แต่ก็เอาศาลเอาศาลมาตั้งทับไปแทนอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยเหมือนมันก็เหมือนกับเวลาเราไปศาลที่ศาลที่คอนโดเก่าที่หอเก่าผมเนี่ย
ก็จะเป็นศาลพระพรหมแล้วก็ศาลตายายใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเออก็แปลกว่ะที่คอนโดเนี้ยมันก็จะเป็นศาลพระพรหม
แต่ว่าไม่มีสารตายายเป็นสารผู้หญิงเป็นผู้หญิงยืนไม่ใช่ยืนหนีนั่ง
นั่งอยู่ข้างในศาลนั้นคนเดียว เราก็เลยเออเราก็อยู่มาเราไม่ได้สังเกตอะไรอะไร
เฮ้ย ตรงกับที่สินแสบอกเหรอ

แต่ว่าผมก็ไปจุดทูปบอกเขา

ว่าเออขอเข้ามาอยู่อย่างถูกต้องนะ

ที่ผมทำอะไรที่มันล่วงเกินไป
อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ต้องขอโทษ

เออเจริญก้าวหน้านะอะไรอย่าง เงี้ยครับ อืม

มันอาจจะเป็นเพียงแบบเหมือนความผูกพันหรือเปล่าหรือว่า
เป็นเหมือน อะไรที่มันดึงดูด

ผมไม่รู้แต่ว่าที่ผมดูเนี่ย

จิตดลใจให้เราได้มาอยู่ด้วย
ได้มาผูกพันกับท่านหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม

สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือสินแส

แม่นมากถึงขนาดรู้ไม่ได้เล่าดีเทลรายละเอียดของการซื้อคอนโดนี้ให้เขาฟังแม้แต่นิดเดียว

เขาก็ทักเลยว่าเนี่ยมาซื้อเนี่ยไม่ได้ดูที่อื่นเลยใช่ไหม ใช่
ซื้อเลย เหมือนหนังจีนเลยพี่เขาหลับตาอย่างเงี้ยเขาหลับตาจุดธูปแล้วก็พูด
เขายืนอยู่ข้างหน้าฉันเขาบอกว่าเขารอเธอมาในอดีตชาติเนี่ยเขารอเธอมาหลายร้อยภพร้อย

อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขก็มีความสุขในเรื่องของการทำงานอะไรของเราไป
ซึ่งก็ตรงกับที่สินแสบอกว่ามันจะส่งผลในเรื่องของงาน
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อาจจะมีคู่มีอะไรก็แล้วแต่
ผู้หญิงอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เลย เอาใครไปก็ทะเลาะกัน เอาใครไปก็ทะเลาะกัน
เหมือนแบบเหมือนเป็นเราไม่อยากจะแบบเตะเข้าโกตัวเองให้มันเป็นไปตามคำพูดของซินแส
แต่ว่าพอเราลองได้ลองเขาเรียกว่าอะไรลองใช้ชีวิตอยู่อะ เฮ้ยมันก็คือชีวิตคนนะเว้ย มันคือคนละภพคนละชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
แต่พอเราอยู่ไปอยู่ไปเออว่ะมีปัญหากันมีปัญหากัน
แต่ถ้าเราไม่มีใครเนี่ยความรักไม่มีเนี่ย งานเรา พุ่ง ปังปังปัง อืม ปังเลย
ทีเนี้ยผมก็ลองสังเกตพอพอผมย้ายไปซื้อบ้านนะครับคอนโดเนี่ยก็เปิดให้เช่าปล่อยให้เช่าไปก็
คนแรกที่เข้ามาอยู่ก็เป็นรุ่นน้องผู้ชายนะครับ ผู้ชายเป็นรุ่นน้องที่เป็นนักแสดงที่เคยแสดงที่เดียวกันนี่แหละ ที่เป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ
ตอนที่เขาอยู่เขาก็อยู่ช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่งก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันเลยนะครับ
เราก็ลองสังเกตชีวิตเขาอะคือมันเคยมีแฟน แล้วแฟนที่มันที่เราเคยรู้จักมันก็เลิกกันไปแล้ว อืม
แต่ในขณะเดียวกันเรื่องงานมันพุ่งมาก มันได้ทำงานมันได้แสดงซีรีส์มันได้แสดงหนังโรง
มันคือเหมือนชีวิตขึ้นบันไดมาแบบก้าวกระโดดมาก อันนี้คือผู้ชายคนแรกนะครับ ครับ
และเขาก็ย้ายไปที่อื่นเพราะว่ามันไกลที่ทำงานเขา
พอมาถึงผู้เช่ารายที่สองผู้เช่ารายที่สองก็เป็นเพื่อนผมนี่แหละครับ
ทำงานที่ตึก บี บี ข้างตึกแกรมมี่ นะครับครับ
ทีเนี้ยเขาอะอยากที่จะสอบราชการดู อยากที่จะกลับบ้านไปที่เชียงใหม่เป็นภูมิลำเนาเขา
ครั้งแรกที่เขาสอบราชการเขาก็สอบติด
แต่แต่ในขณะเดียวกันเรื่องแฟนเรื่องอะไรเงี้ย
คือทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยสถานะคลุมเครือมาก นะครับอืม
ทีนี้เขาก็ย้ายออกจากคอนโดผมไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเองนะครับ
ตอนนี้เป็นคนที่สามปัจจุบันก็เป็นผู้ชายอีกครับ

แต่เรื่อง ทุกวันนี้มีคนอยู่ครับ ทุกวันนี้ยังมีคนอยู่ งานปัง

ใช่หรือหรือว่า เป็นสถานะที่คลุมเครือเรา เฮ้ย
เราไม่รู้กับเขาเลยอะ อย่างเพื่อนคนที่สองที่อยู่ตึกบีบีเนี่ยเออ

บอกมันว่าเฮ้ยมึงลองไปจุดธูปขอเจ้าแม่จันจุรีสิ อะไรเงี้ยครับ อืมอืม

แต่สำหรับผมเนี่ยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์

เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวต้องมารีวิวชีวิตของน้องคนนี้นะครับครับ ผม

ผมก็จุดธูปบอกเจ้าแม่จามจุรี

เพราะว่าเราก็ต้องเจริญเติบโตไปอะไรอย่างเงี้ยครับ

ดูแลให้ทุกอย่างมันสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย
พอจุดธูปบอกเสร็จปุ๊บวันต่อมา

แค่นั้นเองแต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นที่เราทำงานธุรกรรม
จนเราเราลืมบอกกล่าวเขาว่าเฮ้ยผมจะซื้อบ้านนะ

ทีนี้ เข้าอยู่ที่บ้าน
ผมมันก็เป็นบ้าน สาม ชั้นครึ่งนะครับ เป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งสี่ครั้งสี่ชั้น
ก็จะมีข้างๆก็จะมีพื้นที่พื้นที่ที่ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทีนี้ก็มันจะมีวันหนึ่งนะครับเราไปคอนเสิร์ต
ไปคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ต้องใช้ คนขับรถ คนสองคนนะครับ
คนหนึ่งเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเพราะไปต่างจังหวัดต้องใช้สองคนทีเนี้ยก็ผลัดกันขับ
ใช่ครับผมก็ให้น้องหาคนขับรถมาช่วยอีกคนนึง
แล้วคนขับรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาทำงานประจำกับผมเนาะ
เขาก็ไปพาร์ทไทม์ที่อื่นแล้วก็มาพาร์ทไทม์กับผมด้วย
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าน้องพรุ่งนี้มันออกแต่เช้า
วันนี้ให้น้องมานอนบ้านพี่นะอย่างเงี้ยผมก็นอนชั้นบนเขาก็นอน
เขาก็นอนหลับไปนะครับนอนกันสองคนนั่นแหละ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

แต่เรื่องเนี้ยผมไม่ได้เจอผมไม่ได้เจอกับตัวนะผมไม่ได้เจอกับตัวจนกระทั่งแบบผมก็เคยนอนทำห้องพระต่อเติมห้องพระใหม่นะครับ ผมก็ไปนอนกลางวันนอนกลางวันที่นั่นนะครับคือแอร์เย็นมากตอนกลางวันแล้วก็นอนแล้วก็เผลอหลับไปปุ๊บพอตอนเราหลับไปเท่านั้นแหละมันเหมือนมี มีคนเดินมาหน้าบ้านมีคนเดินมาเยอะมาก แล้วก็เป็น

ที่ตรงนี้อาจจะเคยเป็นอะไรอะไรอะไรมาก่อนหรือเปล่าเราไม่รู้ไงเพราะว่ามันก็เพิ่งเป็นหมู่บ้าน

แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคือตั้งแต่อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปีที่สี่เนี่ย
ผมไม่เคยทำบุญบ้านเลย ไม่เคยมีพระไม่เคยมีอะไรเข้ามาในบ้าน อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่รู้แต่เราก็พยายามที่จะแบบว่า
พยายามอยู่ให้มันได้แล้วมันก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรมารบกวนจิตใจเรามาก
อะไรขนาดนั้น ใช่ครับ อืม แสดงว่าแค่ฝันแต่ฝันแล้วมันน่ากลัวนะ
คือน้องที่มานอนก็ฝันเป็นลักษณะของกลุ่มคนแบบเนี้ยแล้วตัวเราเองฝัน
ฝันครับ ก็เหมือนกันเป็นกลุ่มคนไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ แต่การแต่งกายลักษณะคล้ายกัน ดีแล้วที่ไม่อนุญาต ครับ
ใน ฝัน ไม่ อนุญาตผมไล่ ตะเพิดเลย แ ต่ใน ฝัน ใน ฝันน่ะ อืมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ ได้
เรารู้ว่าเราฝันอยู่ แ ต่ในฝันนี้เราก็แบบว่าเฮ้ย ครับ
ไม่ได้มึงจะ ให้ใครเข้ามาอยู่บ้านมึง ไม่ได้เลย เว้ยไล่ไปเลย อืมไม่ ได้
ผมรีบไล่เลยเขาก็รีบวิ่งหนีไปทางตรงป้อมยามอะไรอย่างเงี้ย ครับ อืม
อ่ามันก็ผ่านไปเรื่องนี้ จนกระทั่งเรื่องขออยู่นี่มีมาคืออีกเรื่องหนึ่งอะครับ เออ
ที่เป็นเรื่องของปอบเชื้อนี่แหละ ผมก็รู้จักกับน้องคนหนึ่งนะครับ
น้องคนหนึ่งน้องก็ก็อยู่ในอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละอืม
แต่ก็ไม่พูดชื่อดีกว่า ใช่เพราะว่ายังสนิทกันอยู่นะครับ ได้ได้ได้
น้องเขาก็อยู่วงการบันเทิงทีเนี้ยผมอะผมก็จะมีที่เวลาที่ผมไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไปหาครูบาอาจารย์อยู่อยู่ตามต่างจังหวัดมันก็จะมี
พาไปไปรดน้ำมนต์ไปหาพระสงฆ์ไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยก็จะมีที่ที่หนึ่งที่ผมไปบ่อยมากคือจังหวัดนครพนม
ครับก็เป็นอารมณ์เป็นเหมือนร่างทรงนี่แหละ เนี่ยครับเป็นเหมือนร่างทรงทีเนี้ยน้องเขาอะ อืม
เล่าให้ฟัง น้องคนนี้น้องนักแสดงเนี่ยครับเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาที่บ้านเขานี่หมายถึงว่าครอบครัวเขา
คุณแม่เขาเนี้ยมีเชื้อสายของของปอบมันไม่ใช่ปอบหรอกมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเวลาเรารับขันต่อมาจากบรรพบุรุษนะครับบรรพบุรุษสายผู้หญิงเท่านั้นนะครับสายผู้หญิงเท่านั้นเนี้ยก็คือว่าเป็นแม่เขาเขาบอกว่าแม่เขาเนี้ยรับขันต่อมาจากแม่ของแม่เขาคือยายเขาอีกท
รู้สึก ได้ว่าแม่เขาเปลี่ยนไปมากเขารู้สึกได้ว่าแม่เขาแบบเหมือนไม่ใช่คนเดิมเหมือนนั่งเล่นเหาเหมือนนั่งแบบ อย่างเงี้ยเหมือนไม่มี สติเหมือนแบบ ทำอะไรโดยดูดิพูดแล้วขนลุกเลย ทำอะไรโดยที่ไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแม่เขาเปลี่ยนไปเยอะมากหลังจากที่แม่เขาได้รัอืม อืม เออ บขันมาจากยายเขานะครับซึ่งขัน

ก็ไปด้วยผมก็ไปกับเขาแต่ทีนี้ผมก็ต้องขึ้นเครื่องกลับมาก่อน
แม่เขาก็ขึ้นเครื่องกลับมาก่อนแล้วมันไม่สามารถเอาเอาใบตองทั้งแห้งแล้วก็สดกลับได้
และผมมีรถตู้ของผม ผมมีรถตู้ของผมอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าฝากไว้ได้ไหม ครับ
ฝากไปกับรถได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีเนี้ยเอ่อผมก็เลยบอกว่าอะบอกน้องน้องขับรถนะครับอะฝากไว้ในรถนะ
แล้วห้ามเปิด ห้ามเปิดรถนะเธอถึงอะเธอห้ามเปิดเธออะไรอย่างเงี้ย อืม
เธอก็ไปนอนได้เลยเธอห้ามเอาอะไรลงจากรถเด็ดขาดนะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราต้องตื่นไปถ่ายละครเรื่องเดียวกันกับน้อง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกเขาสั่งเสียฝากฝังไว้แล้วเรียบร้อย
ไอ้น้องผู้ชายขับรถก็นั่งมากับแดนเซอร์เพราะเรามีงานมีงานมาจากนครพนมอยู่แล้วก็กลับมากรุงเทพ
ทีนี้ผมก็บินกลับมาก่อน ผมบินกลับมาก่อนนะครับ แล้วผมก็นอน
ถึงบ้านแล้วก็นอนเนาะถึงบ้านประมาณ สามสี่ ทุ่มไฟแล้วเราก็นอน
เขาก็น่าจะกลับมาถึงประมาณตีสามตีสี่อะไรประมาณนี้ครับตีสามตีสี่ปุ๊บ
คือตอนนั้นในระหว่างนั้นในคืนนั้นนั่นแหละครับผมฝัน ฝัน ว่า อืม อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวสวยมากแต่งตัวสวยมากเหมือนนางในวรรณคดีเลย
ถือถือใบตองถือกระทง แล้วก็มีธูปมีเทียน แล้วก็มีไม้ขีดไฟ อืม อืม อืม
แต่เขายื่นยื่นทั้งใบตองอะทั้งกระทงนะครับยื่นแล้วก็บอกกับเรา
ยื่นมาให้ผมนะ บอกว่าจุดให้หน่อยสิจุด ขนลุกมาก อ่า อย่านะ อย่า นะ
อันนี้จริงไม่เคยเล่าที่ไหนนะเนี่ย ในฝันเนี่ยคือสวยมากเหมือนเป็นพายอะ
เหมือนเป็นผู้หญิงสวยมากสวยแบบนางในวรรณคดีเป็นนางสาวไทยเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ยื่นทั้งกระทงนั้นมาให้ผมแล้วบอกว่า หนู จุดให้หน่อยสิ จุดให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
เราจุดไม่ได้ เราจุดไม่ได้จุดให้เราที ตอนนั้นผมก็แบบเอ๊อืม ครับ
เราก็ฉุกคิดเฮ้ยกูฝันอยู่
แล้วก็เลยแบบคิดอีกขั้นหนึ่งเอ้าเนี่ย
แม่ของไอ้น้องเพิ่งถอดของมาแล้วเขากำลังจะเอาใบตองแห้งเนี่ย

เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่จูด
แล้วเราก็คิดตอนนั้นเหมือนตอนที่ผีเข้ามาบ้านผีสลาม
เราคิดว่าเฮ้ยฝันไปไม่ได้ไม่ได้

แล้วเราก็แบบเหมือนแบบเผลอตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ

ทีเนี้ยตื่นเช้ามาปุ๊บลงมาข้างล่าง
ตรงโต๊ะกินข้าวมันก็จะมีของวางอยู่
แล้วดันไปเห็นใบตอง เอ้า

แต่ว่ามันมันแบบมันมัดปากถุงไว้อยู่

เพราะวันต่อมาเราต้องเอาไปให้เขาที่กองถ่ายเลยครับผมครับ

แล้วก็รีบให้เอาไปคืนเขาเลย
มีหน้าล่ะของมันอยู่ในบ้านเรา
ใช่แต่ว่าเพราะเอิญคือเขามันใส่ถุงพลาสติก อืม

แต่ว่ามันจะมัดด้วยด้ายสีแดง ครับ
คือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยว่าแล้วเชียว
ทำไมเมื่อคืนเนี่ยเราฝันแบบเหมือนมีใครพยายามที่จะแบบ เข้ามาอยู่ด้วย ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยลองกลับไปถามแม่ร่างทรง
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือมันไม่มีที่ไปแล้วไง คือ อืม
คือเชื้อตัวเนี้ย เชื้อผู้หญิงตัวเนี้ย อืม
สายผู้หญิงอะโดนถอดออกไปหมดแล้ว

คือเราไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน

เขาอาจจะแบบให้เราจุดรับเขา

ถ้าวันนั้นเกิดจุดไม่ขีดโป้งแล้วจุดเทียนเข้าไปอะ

ถูกต้องโดยอัตโนมัติ เออ

ซึ่งไอ้มรดกทางวัฒนธรรมอย่างที่เต๋าเล่าอะครับ ครับ

ภาคใต้ก็มีส่งต่อครูหมอมโนรา

การส่งต่อเพื่อเอาไว้
เขาบอกว่ามีการรับขันเพื่อให้ผีตนนี้ดูแลปกปักคุ้มครอง

เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยเขาบูชาเหล่านี้
ถ้ามีการบูชาด้วยของสดเลือดสดอันนี้ไม่ดี
ก็จะมีบางครอบครัวบูชาแบบนี้จริง
ครอบครัวบูชาด้วยดอกไม้ทูบเทียน

แต่ทั้งหมดเลยพอมันถึงการเวลายุคนึงช่วงหนึ่ง
มันก็จะมีคนในตระกูลนั้นเขาไม่รับ

ผมก็ไม่คิดว่าคือเราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้เลย

เราไม่เจอเขาเป็นตัวเป็นๆแบบเนี้ยแต่เราเจอแม่เขาอะแบบใบหน้าหมองคล้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าในความฝัน
นั้นน่ะเราเจอเราเจอผีเชื้อตัวนั้นแล้ว แล้วเรากำลังจะรับเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ น่าเชื่อเลย ใช่ มาแบบสวยจริงๆก็อาจจะแก่มากอาจจะ ผมขาวโพลนเลย ก็ได้ อืม เขา อาจจะมาในรูปลักษณ์หลอกลวงเราก็ได้นะคือมา แบบโฉดมาแบบสวย เลย อืม อืม เขาคงรู้ว่าถ้ามาแบบรูปลักษณ์ไม่ดียังไงเราก็ไม่เคลิ้มตามเขาแน่นอน
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่พักอาศัยอะไรต่างๆเต๋าครับถามนิดนึงเต๋าเนี่ยเป็นศิลปินแน่นอนว่าต้องมีการเดินทางไปทั่วทั้งประเทศ ไปพักที่นู่นที่นั่นที่นี่รวมไปถึงต่างประเทศด้วย มีบ้าง ครับ ครับ
เวลาไปพักตามโรงแรมที่เจ้าภาพเขาจัดไว้ให้เราอะแล้วโดนเจอ เอ่อถ้าถามว่าเจอบ้างไหมมันก็อาจจะเป็นเหมือนลักษณะการโดนผีอำเนาะเพราะว่าอืม
เป็นโรงแรมแบบชื่อเสียงโด่งดังมากระดับประเทศแล้วก็มีสาขาทั่วโลกอะไรเงี้ยครับ
คืออันนี้คือเข้าไปนอนปุ๊บมันก็จะรู้สึกแบบสัมผัสได้ว่าเอ้ยเหมือน
เหมือนเวลาเราไปถ่ายละครตามโรงพยาบาลตามห้องอะไรรู้สึกอึดอัดมากท่องบท
ไปเท่าไหร่ก็ไม่จำ อะไรประมาณนั้นเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เราทำให้เราแบบสติหลุดไปเลย นะครับการที่เราไปถ่ายละครอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนการที่เราไปอืม อืม
ไปร้องเพลงตามต่างประเทศเหมือนเรา เข้าไปตึกเก่าๆเป็นวังเก่าๆอาจจะมีคนตายอยู่ก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็น เรื่องปกติเนาะแต่ จะเล่าเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้พักที่โรงแรมครับ อ่า อ่า อืม
อากาศดีสวย อืม อากาศดีสวยมากบรรยากาศดีสวยมากติดริมทะเลบ้านหรูมาก นะครับอืม
แล้วก็แถวๆนั้นก็ไม่ได้มีบ้านใครเลยนะครับ
คืนแรกนะครับผมก็เข้าไปนอนนะครับมันยังไม่ใช่ตอนกลางคืนแต่ว่าเป็นเวลาพลบค่ำ
อะไรของเขานั่งทำเพลงของเขาไปผมก็กำลังเคลิ้มหลับเหมือนถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่านอนสับหัวแรงก็คือนอนตอนเย็นห้าหกโมงเย็น
ทีเนี้ยช่วงจังหวะที่ผมเคลิ้มหลับไป ผมก็โดนผีอำ
ลักษณะมันก็ผีอำปกติเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
จนกระทั่งเหมือนเหมือนเราแบบ มันสั่นเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง
จนกระทั่งเหมือนมันมีเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

มีผู้ชายคนหนึ่ง ตัวเปียกมากเสื้อไม่ใส่
ใส่แต่กางเกงขาสั้น แล้วเอากรอบรูปคือเป็นกรอบรูปของฝรั่ง อืม
พี่พี่ผมโดนผีอำบอกกับการตองพี่ตาโดนผีอำ
แล้วก็เหมือนแบบเราเหนื่อยมากเพราะว่าเราโดนตี ครับ

ไม่กล้าเล่าให้ แม่ฟังไม่ กล้าเล่าให้เจ้าของบ้านฟัง
ใช่ จนกระทั่งเช้าวันต่อมาแล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่าอืม
เฮ้ยแม่เนี่ยผมโดนผีอำนะ อืม

มันเป็นเหมือนแบบเวลามีมีมีคนมาตีเราแล้วเราแบบเจ็บมากแล้ว
ตัวเปียกน้ำมากเลยมันคือใครเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะแม่ อืม
แล้วแม่เขาก็บอกว่าเนี่ย แม่ว่าจะไม่เล่าให้ยูฟังแล้วนะ อ้าว
แต่ว่าในเมื่อยูยูสื่อได้ขนาดเนี้ย แม่จะเล่าให้ฟังก็ได้

ใช่ใช่แม่เขาก็เล่าว่า ก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่าว่ากี่ปีอาจจะเป็นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือมันมีฝรั่งมีฝรั่งเขาก็มาหาปลา
ตรงเมืองนั้นก็จะเป็นเมืองแบบชาวประมง
เขาก็จะมาหาปลามาหาหอยอะไรเรื่อยเปื่อยทีนี้ครับ
ทีเนี้ยเอ่อ มันมีพายุเข้าแล้วฝรั่งคนนั้นคือตกเรือตัวเองแล้วก็ตาย
ตายไม่เท่าไหร่แต่ศพมาเกยตื้นตรงอ่าวตรงเวิ้งตรงทางบ้านแม่เลย
คือทางขึ้นหาดบ้านแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีเนี้ย ทางการทางการของนิวซีแลนด์เขาบอกว่า
แถวนั้นน่ะมันไม่มีหมู่บ้านคนไม่มีบ้านคนหรือว่าไม่มีโป๊ะเรือเลย
มันมีแค่บ้านยูนะ ยูจะเซ็นเอกสารให้อนุมัติให้เอาศพขึ้นมาทางฝั่งบ้านยูได้ไหม ครับ
You เป็นอะไรไหม you ถืออะไรไหมอะไรเงี้ยครับ
แม่เขาก็เป็นคนไทยคนพุทธเนาะเขาก็ใจดีเขาก็ไม่ได้อะไร
ก็อะเซ็นก็ได้ก็เซ็นเอกสารให้ศพขึ้นมา
เพราะว่าไม่งั้นมันก็ต้องเดินเรืออ้อมไปแบบหลายสิบไมล์เพื่อที่จะไปขึ้นอีกท่าหนึ่งอะไรเงี้ยครับ อืม
แม่ก็เลยอะเอาขึ้นมาเอาศพขึ้นมา ทีนี้ศพฝรั่งก็ มาพักคอยเอ็ม
พักคอย ambulance ใช่ไหมครับพักคอยรถที่จะส่งต่อไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ก็พักคอยอยู่ที่ตรงหน้าตรงหัวที่นอนหน้าเตียงที่ผมนอนตรงนั้นนั่นแหละ
มันจะเป็นเหมือน มันขึ้นมาเป็นบันไดเป็น slope เรื่อยๆครับม ครับ
เป็นเนินก็พักคอยตรงนั้น อะไรประมาณนั้น
แม่เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายูหมายถึงผมเนี่ยบวชเพิ่งสึกตอนนั้นผมบวชเพิ่งสึกประมาณปีหกสิบ
เหมือนเขาต้องการสื่อต้องการที่จะแบบให้ให้เราไป แบบ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
หรือเขาอาจจะเห็นว่าเราแปลกหน้า
ดูจากการเอามาตีอะมาตีเหมือนไล่มานอนทำไม

อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ก็เป็นได้ครับ เออ
คือถ้าเป็นเมืองไทยเรา

ยังไงวะ พูดไม่รู้เรื่องนะ

ไปทำบุญให้นะมันก็ไม่ได้ไง ใช่ครับใช่

อืม ก่อนเข้าคาสิโนมันก็จะข้ามทาง
อะไร ผมก็โดนแบบนกมาขี้ใส่มืออะ นก มาขี้ใส่มือ เสร็จปุ๊บผมก็ไปเล่นไม่เขา อะ โอ้ยเฮงแล้วอันนี้เฮง

แล้วมันก็จะมีตัวเลขหนึ่งสามตัวนั้นนู่นนี่นี่
ผมก็ไปเอาเงินไปลงตรงเนี้ย

แล้วทีเนี้ยไอ้ลูกกลมๆอะมันมาหมุน

เป๊ะ อืม ใช่ ลัคกี้มาก

ผมก็ออกเลยผมก็ออกไปออกไปเที่ยวเลยใช่ครับ

พอเราแบบไหว้ขอโทษขอโพยอะไรเขาเรียบร้อย

เป็นคนที่เห็นเป็นคนที่ไม่กลัวผี
และที่สำคัญคือเป็นนักร้องหมอลำหน้าหล่อด้วย

เรามาว่ากันถึงผลงานบ้างดีกว่า

ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าเพิ่งมีซิงเกิ้ลใหม่

เป็นซิงเกิลใหม่ของเต๋าภูศิลป์นะครับ
ชื่อเพลงแก้มอำทำนะครับ แก้มอ่ำ

แก้มแดงหน้าหยิกหน้าหยอกอะไรประมาณนี้ครับ ฮะ

สามารถเข้าไปติดตาม ชมไปฟังกันได้

แล้วก็นอกจากเพลงแล้วก็ยังมีหนัง

ฉาย ยี่สิบเก้า กันยายนนี้แล้วนะครับ
ซึ่งเดือนนี้เราได้ดูกันอย่างแน่นอน

ตำเฟือดิน ได้ดมกลิ่นทางอายกะสุม

เรารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมชาวสถานีผีดุ
ขอบพระคุณนะ ครับ ยินดีมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้
อย่าเก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านั้นแขกรับเชิญจะเป็นใครพลาดไม่ได้ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเต๋าครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ รับชมเรื่อง
โคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการ
สถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม